ที่เกิดขึ้นในงานแต่งงานที่นครศรีธรรมราชนะฮะ

เพราะว่าเป็นการดวนปืนกันนะครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น
ค่ำเมื่อวานนี้นะฮะนี่เป็นตอนที่ตำรวจเนี่ยเข้าไป
ในที่เกิดเหตุ คือเป็นช่วงมืดแล้วล่ะนะครับสภ.ค่ะ ถ้ำพรรณนานะฮะที่นครศรีธรรมราชนะครับ
เข้าไปที่งานแต่งงานงานหนึ่งนะฮะ ตรงจุดนี้นะครับ
ถนนคอนกรีต ที่ทุ่งหนองควายตำบลดุสิต อำเภอพรรณราจังหวัดนครศรีธรรมราช
จะเห็นว่าเลือดในที่เกิดเหตุนี้เต็มเลยนะครับเพราะว่าสองฝั่งเนี่ย
เขาดวนปืนกันครับทุกผู้ชมครับมีผู้เสียชีวิตทั้งหมดสี่ศพ
สาหัสอีกหนึ่งนะฮะ นี่ที่เกิดเหตุนะครับ
เอาไปดูก่อนนะครับสำหรับผู้ที่เสียชีวิตต่างนะครับ
มีศพของนายอรุณโพธาวรอายุสามสิบเอ็ดปีนะครับ
คนนี้ถูกยิงด้วยปืนยังไม่ทราบชนิดนะครับเข้าศีรษะซ้ายทะลุขวาหนึ่งนัด
เข้าหน้าอกเก้านัดนะฮะ แล้วก็โคนขาขวาหนึ่งนัด โอ้โห
รวมสิบเอ็ดนัดนะครับนี่เสียชีวิตอยู่ที่พื้นที่กลางงานนะฮะ
คนนี้นี่ปลอดคดีด้วยนะครับเดี๋ยวท่านรอติดตามไปเรื่อยนะครับ
อีกศพหนึ่งนะครับที่อยู่ใกล้ใกล้กับนายอรุณนะฮะเป็นหญิงสาวครับ
ชื่อนางสาวดาราวันมีชัยอายุยี่สิบสี่ปีคนนี้ครับ
นางสาวดาราวันคือแฟนสาวของนายอรุณนะฮะ นางสาวดาราวันเนี่ยถูกยิงกระสุนเข้าใต้ราวนมขวาหนึ่งนัด
เหนือราวนมขวาอีกหนึ่งนัดโดนไปสองนัดค่ะนะฮะก็เสียชีวิตอยู่นะฮะ
นี่คือชุดที่เธอใส่มางานเมื่อคืนมางานแต่งงานของเพื่อนนะครับ
อีกหนึ่งศพนะครับนายนรงฤทธิ์เทพทองอายุสามสิบสองปีนะครับ
นายนรงฤทธิ์ถูกยิงเข้าชายโครงซ้ายทะลุหลังหนึ่งนัด นี่นะฮะนายนรงฤทธิ์นะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งนะครับที่เสียชีวิตนายคันชิตสมวงอายุสี่สิบเจ็ดปี
นายคันชิตถูกยิงเข้าไทยทอยสองนัดนะฮะ นายคันชิตนี่ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ
ในที่เกิดเหตุเนี่ยทีแรกนี่บาดเจ็บสาหัสนะครับ ส่วนอีกหนึ่งคนที่ถูกยิงเข้าไปเหมือนกัน
ตอนนี้ยังสาหัสอยู่นะครับ ชื่อว่านายสถาพรนามสกุลสมวงอายุยี่สิบห้าปี
นายสถาพันธ์นะฮะนายสถาพันธ์นี่เป็นลูกชายของนายคันชิต
นายคันชิตที่เสียชีวิตนะฮะนายสถาพันธ์ลูกชายนี่ถูกยิงบาดเจ็บสาหัสนะครับ
กระสุนเข้าหน้าอกข้างขวาหนึ่งนัดต้นแขนขวาหนึ่งนัด
ตอนนี้อาการก็คือปอดฉีกเลยนะฮะแล้วก็สาหัสอยู่ที่โรงพยาบาลทุ่งสงศ์นะครับ
ส่วนในที่เกิดเหตุนะครับมีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามอมอ
ที่ตกกระจายอยู่เจ็ดปลอกมีขนาดจุดสองสอง เป็นกระสุนที่ยังไม่ได้ยิงอีกหนึ่งลูกนะครับ
แล้วมีซองปืนลูกโม่สีดำตกอยู่หนึ่งซอง แต่ไม่พบปืนที่ใช้ก่อเหตุแม้แต่กระบอกเดียวนะฮะ
โอ้โหนี่โดนยิงกันพลุนขนาดนั้นหาปืนไม่เจอเลยเหรอคะ
ถูกต้องครับกระสุนที่เข้าไปทั้งสี่ศพที่เสียชีวิตกับหนึ่งคนที่สาหัสเนี่ย
ไม่มีปืนที่เป็นปืนที่กระสุนชนิดเดียวกับที่อยู่ที่คนเจ็บคนตายเลย
จะเป็นเพื่อนเป็นญาติหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
แล้วหลักฐานเนี่ยตอนนี้ยังต้องหากันต่อนะครับ
แต่ว่าไอ้ปลอกกระสุนที่ตกอยู่ก็ต้องไปไล่อีกนะฮะ
ว่าปืนเนี่ยเป็นของกระบอกไหนอะไรยังไง
ปืนที่เอามาใช้ก่อเหตุคาดว่าจะมีสามกระบอกนะครับ
ตามที่อยู่ในตัวผู้ตายแล้วก็ปลอกกระสุนปืนที่ตกอยู่นะฮะ
มีจุดสามแปดหนึ่งกระบอกขนาดเก้ามมหนึ่งกระบอก
แล้วก็ขนาดจุดสองสองอีกหนึ่งกระบอกนะครับ
เดี๋ยวต้องไล่ไปตรวจสอบจากผู้คนที่มาในงานเมื่อคืนนี้

คำถามก็คือมันเกิดอะไรขึ้น

นายกิติพงศ์คงทองคำ
เขาอยู่ในเหตุการณ์นะครับทุกผู้ชมครับ

แถวบ้านของเจ้าบ่าวเจ้าสาว

เจ้าสาวเราก็ได้คุยด้วยเดี๋ยวท่านรอฟังนะฮะ

เมื่อคืนก็มีแขกมาร่วมแสดงความยินดีกับบ่าวสาวกันเยอะแยะไปหมด

เออเนี่ยแล้วก็มีโต๊ะตั้งเต็มไปหมดเลย
ไม่ได้จัดในหอประชุมหรือว่าในโรงแรมอะไร
จัดลานกว้างแล้วตั้งเต็นต์แถวบ้านนี่แหละนะครับ
เมื่อคืนนี้คนมาเยอะกลางเต็นต์สองหลังใหญ่

มีดนตรีเพื่อชีวิตมาแสดงวงศิลานะครับ

ก็เต้นเหมือนกับผู้ร่วมงานคนอื่นนั่นแหละนะฮะ
แล้วก็คู่ของนายอรุณที่มากับแฟนสาวนะครับ
คือนางสาวดาราวันเนี่ย
ก็ได้ออกไปเต้นหน้าเวทีด้วย
ระหว่างที่กำลังเต้นกันอยู่นะครับ
มีเพื่อนชาย ของนางสาวดาราวันเนี่ย

นายอรุณเห็นเข้าก็เลยเกิดความไม่พอใจนะครับ
จากนั้นนายอรุณก็หยิบปืนที่เหน็บอยู่ที่เอวขึ้นมานะครับ
แล้วมากระชากลูกเลื่อนขึ้นลำปืน
คาดว่าน่าจะเป็นปืนขนาดเก้ามมที่ทั้งคู่เนี่ยนะครับ
มีอยู่นะฮะก็เลยมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงนะครับ

ก็เลยจับมือแฟนสาวออกไปคุยด้านนอกบริเวณงานนะฮะ
ระหว่างที่ทั้งคู่เดินออกไปก็มีปากเสียงกันตลอดเป็นระยะทางกว่าห้าสิบเมตรนะครับ
แล้วช่วงนั้น นายสถาพันธ์ เพื่อนของฝ่ายหญิงที่รู้จักกันอยู่ที่หมู่บ้านเดียวกัน
ก็เดินตามเพื่อจะออกไปห้ามนะครับทำให้นายอรุณเนี่ยไม่พอใจ
ก็เลยยิงปืนใส่นี่ฮะช่วงที่เขาอยู่ในงานนะครับ
เขาก็ออกไปเต้นกันนะฮะที่นาย คนที่เล่าให้เราฟังเนี่ยบอกนะฮะนายกิติพงศ์นะครับค่ะ
จังหวะที่นายอรุณกับดาราวันเนี่ยเขาก็ออกไปเต้นอยู่หน้าเวทีด้วยนะครับ
กำลังเต้นกันอยู่ก็มีเพื่อนชายของนางสาวดาราวัลเขามาทักนายอรุณก็ไม่พอใจ
ก็เลยหยิบปืนที่เหน็บที่เอวเนี่ยกระชากลูกเลื่อนขึ้นลำปืนนะครับ
แล้วเขาก็มีปากเสียงกันนะนายอรุณเขาก็ดึงแฟนสาวออกไปคุยนอกงาน
ทั้งคู่ก็เดินออกไปมีปากเสียงกันตลอดนะครับนายสถาพันธ์เป็นเพื่อนของนางสาวดาราวัลนะ
เขาเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วเขารู้จักเขาอยู่บ้านเดียวกันเขาก็เดินตามไปกะว่า
เห็นว่าท่าทางจะมีเรื่องแน่ คู่นี้เขาก็เลยเดินตามไปตั้งใจจะไปห้าม
นายอรุณไม่พอใจก็เลยยิงใส่นายสถาพันธ์ไปหลายนัดนายสถาพันธ์ก็ล้มฟุบลงนะฮะจมกองเลือดนะครับ
ชาวบ้านก็ร้องกันหมดหวีดร้องกันหมดตอนนั้นนะฮะ แล้วนายคันชิตพ่อของนายสถาพันธ์เขาอยู่ในงานด้วย
ค่ะเห็นว่าลูกชายถูกยิงก็รีบวิ่งออกมาลูกชายถูกยิงนะฮะแล้วก็เห็นนายอรุณยืนทะเลาะอยู่กับนางสาวดาราวันอยู่
นายอรุณก็ยิงใส่นายคันชิตเข้าไปอีก เพราะเห็นว่านายคันชิตวิ่งมา นะครับ อ้าว ค่ะ
ก็ถูกยิงเสียชีวิตทั้งคู่นะฮะส่วนนายนรงฤทธิ์นี่เป็นอีกคนนึงที่เสียชีวิต ค่ะ
เขามาร่วมงานแต่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคู่นี้ที่ดวนปืนนะ อืม
เขาถูกกระสุนลูกหลง เสียชีวิตไปอีกหนึ่ง ช่วยนะคะ
ส่วนนายสถาพันธ์ที่ถูกนายอรุณยิงคนแรกเนี่ยเขาก็สาหัส
นางสาวดาราวันนี่ก็ถูกยิงไปด้วยนะฮะเสียชีวิตไปด้วย เต้นอยู่หน้าเวทีเขาก็เต้นอยู่หน้า
เห็นเขาก็ชักปืนแล้วก็ดึงลูกเลือดชักออกมาจากเอวแต่ไม่รู้ว่าเขาเหน็บยังไง แล้วก็ก็ชักลูกเลือดแล้วก็กลับเข้าที่แล้วก็ เหน็บเข้าไปเหมือนเดิมแล้วก็ก็คุยกัน ระหว่างแฟนกับเขา แล้วก็ก็เดิน เหน็บเข้าไปเหมือนเดิม
ออกไปหลังจากนั้นผมก็ได้ยินเสียงปืนนัดเดียวเลยก็นึกว่าเด็ก
เล่นประทัดอะไรกันแล้วก็หลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงคนร้อง
ทีนี้ถ้าย้อนไปก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
ภาพนี้คือภาพที่นางสาวดาราวัลนะครับที่เขามาที่งาน
มาถึงนี่ก็ถ่ายรูปกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วโพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัว
นี่คือภาพสุดท้ายข้อความสุดท้าย นี่ฮะเธอก็ใส่ชุดเนี้ย ชุดเดรสสีแดงนะครับ อืม ค่ะ
โพสต์สุดท้ายเนี่ยที่โพสต์เอาไว้นะฮะเธอโพสต์เฟซบุ๊กนะครับ
ก็มีข้อความเหมือนกับมาแสดงความยินดี อ่า อืมกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ
เดี๋ยวถ้ามีโพสต์สุดท้ายของเธอที่เธอพิมพ์เอาไว้เนี่ยจะให้ดูอีกทีนึงนะครับ
ซึ่งศพผู้เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ยสี่ศพนะครับทุกผู้ชมครับตอนนี้ก็ส่งไปชนะสูตรอยู่นะฮะ
เดี๋ยวต้องเรียกผู้ที่อยู่ในงานที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยมาสอบปากคำกันอีกครั้งหนึ่งเพิ่มเติมนะครับ
แต่ว่านายอรุณที่เป็นแฟนของนางสาวดาราวัลคนที่ยิงคนแรกเลยคนก่อเหตุเนี่ย
ถ้าดูประวัติคดีแล้วสิบหกมีนาคมเคยใช้ปืนยิง ตำรวจยศร้อยตำรวจเอกคนหนึ่ง
จนเสียชีวิตในพื้นที่สพห้วยยอดมาแล้วนะครับที่จังหวัดตรังนะครับ ตอนนั้นก็เข้ามอบตัว
แล้วไปดักยิงอะ พอยิงตำรวจแล้วก็ ขับรถหลบหนีไปอะ ค่ะ เนี่ยขับรถคันนั้นนะฮะ ขับหลบหนี
แล้วมามอบตัวตอนหลังนะครับได้ประกันตัวมาสู้คดี
ตอนนี้ต้องรอฟังคำตัดสินของศาลอยู่ค่ะนะฮะ
ก็ปรากฏว่าเมื่อคืนมางานแต่งงานก็นี่ฮะ

นี่เราส่งคุณนฤทธบุญนิ่มลงพื้นที่ด้วยนะคะ
เล่าให้คุณผู้ชมดูดูแผนผังความสัมพันธ์ของคนก่อเหตุคนเสียชีวิตและคนเจ็บก่อน
รวมถึงสถานที่ด้วยนะคะว่าจุดเกิดเหตุมันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงบ้าง
ให้คุณผู้ชมดูแผนผังความสัมพันธ์ของผู้ตายก่อน
นายอรุณกับนางสาวดาราวัลเนี่ยเขาเป็นแฟนกันคบหากันได้ประมาณสองเดือน
ส่วนนายสถาพันธ์เป็นเพื่อนกับนางสาวดาราวันนะคะนายสถาพันธ์คนนี้คือคนที่เจ็บสาหัสนะ
พอมาเจอนางสาวดารวรรณในงานเนี่ยก็มาทักทายแต่ว่านายอรุณที่เป็นแฟนเนี่ยหึงหวงยิงปืนเข้าใส่
ส่วนนายคันชิตที่เสียชีวิตอีกคนนึงเป็นพ่อนายสถาพันธ์
พอเห็นลูกโดนยิงก็เลยวิ่งจะมาช่วยเหลือลูกโดนยิงตายไปอีกคนนึง
ส่วนนายนรงฤทธิ์ค่ะคนนี้เป็นเพียงแขกที่อยู่ในงานนะคะ
เป็นพลเมืองดีที่จะเข้ามาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บกลายเป็นว่าโดนลูกหลงยิงเสียชีวิตไปด้วยอีกคนนึงนะคะ
สรุปแล้วเสียชีวิตกันไปสี่ศพเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคนก็คือนายสถาพันธ์
ทีนี้สถานที่จัดงานแต่งงานค่ะอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุยิงกันเนี่ย
ประมาณสักหกสิบเมตรไม่ได้ไกลจากบ้านเจ้าสาวเลยนะคะ
คุณผู้ชมดูจากแผนผังกราฟิกที่เราทำให้ดูเนี่ย
กินเลี้ยงจะอยู่ซ้ายล่างสุดใช่ไหมคะเวทีอยู่ตรงกลาง
ถ่ายรูปก็อยู่ขยิบขึ้นไปข้างบนแล้วบ้านเจ้าสาวก็คือจะอยู่ด้านบนสุด
จุดที่เขาไปคุยไปเคลียร์กันจุดที่นายอรุณลากนางสาวดารวรรณ
เหมือนจะไปเคลียร์กันข้างนอกงานเนี่ยก็คืออยู่ตรงจุดสีแดงที่เราวงเอาไว้ให้ด้านขวามือ
และหลังจากนั้นก็เป็นจุดที่นายสถาพันธ์เข้ามาจะช่วยนางสาวดาราวัลโดนยิงไปอีก
แล้วก็เป็นจุดที่นายคันชิตกับนายนรงฤทธิ์เข้ามาแล้วก็โดนยิงบาดเจ็บเสียชีวิตกันไปนะคะ
คุณนฤทธิ์ได้ไปคุยกับเจ้าสาวของงานโอ้โหคุณมันควรจะเป็นวันที่เขามีความสุขที่สุดนะ

มันกลายเป็นวันที่เขาโอ้โหช็อกจนทำอะไรไม่ถูกอะค่ะ
นี่เป็นพื้นที่จัดงานนะฮะเมื่อสักครู่นี้
ใช่ค่ะก็ต้องมานั่งเก็บของกันนะเจ้าสงเจ้าสาวก็มาเก็บด้วยนะคะ
เก็บตรงเก็บเต็นต์ก็ยังเหลืออยู่เต็นต์หนึ่งเก้าองเก้าอี้เมื่อคืนนี้

คุณนาริสไปคุยกับเจ้าสาวเจ้าสาวบอกว่ายังช็อกอยู่เลย
จริงก่อนจัดงานแต่งไปดูเลิกมาอย่างดีเลยนะคะ

คือปกติส่วนใหญ่เวลาแต่งงานเขาจะไปหาเลิกที่มันเป็นเริกมงคลใช่ไหม

หามาแล้วว่าวันนี้เวลานี้นี่แหละคือเลิกมงคล
ไม่คิดเลยค่ะว่าวันแต่งงานของเธอจะกลายเป็นวันตายของคนอีกสี่คน

เสียใจที่หนึ่งคือมีคนมายิงกันจนเสียชีวิตในงานแต่ง
เสียใจที่สองคืองานแต่งของเธอที่ผู้หญิงจะจดจำไปชั่วชีวิตล่มไม่เป็นท่าเลยค่ะ
ยืนยันนะคะว่าเหตุที่เขาทะเลาะกันอะ
ทางฝั่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวคนจัดงานครอบครัวพวกเธอไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วย

จริงแล้วคนที่เธอรู้จักเนี่ยคือนางสาวดาราวัล
เพราะนางสาวดาราวัลแฟนนายอรุณอะ

ก็รู้จักกันมาเป็นสิบกว่าปีแล้วอะ
เขาก็มาร่วมงานแสดงความยินดีด้วย
เราได้คุยกับน้องสาวของเจ้าสาวด้วยนะคะ
ที่เป็นเพื่อนสนิทกับนางสาวดารวรรณผู้ตายนี่แหละ
เธอบอกว่าคบกับดารวรรณมาเป็นเพื่อนกันมาเนี่ย

ดาราวันเองก็รู้จักกับพี่สาวเธอที่เป็นเจ้าสาวของงาน
ก็ตั้งใจจะชวนเพื่อนมาร่วมแสดงความยินดีกับพี่สาว

นี่จะเป็นงานที่ทำให้เพื่อนเธอต้องเสียชีวิต
พาคุณนฤทธิ์ไปดูรูปภาพที่เป็นข้อความแชท
ที่นางสาวดารวรรณส่งมาหาเธอด้วยนะ
คือเพื่อนทะเลาะกับแฟนก็คือทนายอรุณ
แล้วก็ส่งมาปรึกษานี่คุณผู้ชมดูข้อความนะคะ
นายอรุณส่งข้อความมาหานางสาวดาราวัลบอกว่า
ให้เลือกว่าจะอยู่หรือจะตาย

สองผมไปอยู่นั่น

และสี่เราตายทั้งคู่
คือนางสาวดารวรรณแคปข้อความนี้ส่งมาให้น้องสาวเจ้าสาวที่เป็นเพื่อนสนิท
แล้วก็ปรึกษาว่าเออทำยังไงดี
ไม่อยากเลือกเลยสักข้อไม่มีข้อไหนน่าเลือกเลย

แล้วก็บอกว่าถอยออกมาได้ก็ถอยเถอะ
เขาถามว่าจะมีทางออกอะไรไหมเหมือนจะออกจากผู้ชายคนนี้อะไร
นะคะ ก็จะหาทางออกก็บอกว่าเออทำใจตัดใจบ้างมาอยู่
กับพ่อกับแม่กับลูกบ้างก็บอกบอกเขาไปมีอยู่ค่ะ เพราะท่านนั้นเลยค่ะปกติ ค่ะแล้วก็เขาจะไม่ค่อยบอกนะคะเพราะว่าจะไม่รู้จักผู้ชายคนนี้ด้วยเพิ่งรู้จัก อืมครับ แล้วเขาก็ส่งแชท

แล้วตอนที่เราเห็นแชทเราอ่านเนี่ยมันเหมือนเขาให้เลือกอะไรบางอย่าง แล้วบอกกับเพื่อนไปว่ายังไง ค่ะ
นี้ก็คือบอกว่าทำไมมีทางเลือกแค่นี้มันเห็นแก่ตัวเขาบอกบอกทางทางเลือกแบบไม่น่าเลือก ทางเลือกไม่น่าเลือก
บอกเพื่อนไปว่ากลับมาอยู่กับลูกอะไรดีกว่าค่ะ
ดาราวันด้วยนะคะไปเจอกับแม่แล้วก็พี่สาวค่ะ

เมื่อเช้าเนี่ยยังเห็นอรุณขับรถมารับลูกสาวไปทำงาน
แล้วก็ไปงานแต่งเพื่อนอยู่เลยซึ่งจริงจริงเนี่ยทั้งแม่และพี่สาวก็
ให้สัมภาษณ์กับคุณนฤทธินะคะว่าจริงเคยเตือนหลายทีแล้วบอกว่า
ได้เลิกเถอะผู้ชายคนนี้ถอยห่างออกมาเถอะ
เพราะว่ารู้มาว่านายอรุณเนี่ยมีประวัติ
เคยยิงตำรวจเสียชีวิตที่จังหวัดตรัง
ก็พยายามเตือนมาตลอดแต่ว่าลูกสาวก็
เขารักของเขาอะค่ะเขาก็อยากจะคบต่อ
แม่ก็พยายามคิดในแง่ดีแล้วนะคะว่า
อะก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ละกัน
ลูกสาวเราผู้ชายคนนี้อาจจะรักลูกสาวเราจริงก็ได้
แต่สุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าแม่ต้องมาเสียลูกไป
เพราะผู้ชายคนนี้เนี่ยแหละค่ะ
เช้ามันที่ทำงานแล้ว คือกับเมียไปนะบอกว่าเออแต่ว่าอย่าอยู่ดึกเร่งไม่ว่านะ ครับ ก็คือบอกแม่เดี๋ยวไปงานแต่งนะ แล้วใครมารับเขาอะ อ๋อ อืมก็ไม่ได้มีท่าทีว่า เขาคบกับผู้ชาย ค่ะ แฟนงั้นเนี่ยคนในตัวยิงงั้นเนี่ย มาจอดรถตรงนี้ ไม่ไม่เขาไม่ได้ลงจากรถ
คนนี้ได้นานหรือยังครับแม่ อืม เขาเคยมาเล่าเรื่องความกังวลอะไรกับผู้ชายคนนี้ให้แม่ฟังไหม ไม่นานต้องสามเดือนนี่ลูก

เพราะว่าแม่เอออย่าให้ครบเลย
เพราะว่าก็คือยิงตำรวจมา
แล้วตอนนั้นแม่รู้อย่างนั้นแล้วแม่ไม่สบายใจไหม
นั่นเลยมีครับบัวอย่าคบเลยรู้ว่าถ้าเป็นไปได้คือยืด
ส่วนใหญ่เขาจะไม่คุยไม่คุยกับคนที่บ้าน
ส่วนใหญ่ก็จะคุยอาจจะคุยกับไปคุยกับเพื่อนอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วก็เหมือนพี่เขาจะรู้มาจากเพื่อนเขาอีกทีหนึ่ง
แต่ส่วนใหญ่จะรู้ตอนที่เกิดเหตุอะไรแบบนี้แล้ว
ค่ะ ไม่ไม่เขาก็ไม่ได้บอก

เพราะว่าเหมือนน้องเคยพูดกับเพื่อนเขาอะค่ะ
ว่าถ้าอยากให้มัน
ก็คืออยากให้มันออกจากผู้ชายคนนั้นได้
ก็คือให้พามันหนีไปให้ไกล
พูดกับเพื่อนใช่ค่ะ
แต่เขาไม่เคยบอกคนในครอบครัว
ทีนี้เหตุการณ์นี้มันมีปริศนาอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าถ้านายอรุณคน
แล้วใครยิงนายอรุณเพราะนายอรุณเนี่ยโดนเข้าไปในสิบเอ็ดนัด

เราก็ส่งคุณนฤทธิ์ไปที่บ้านของนายคันชิต

แขกที่มาร่วมงานแล้วก็เสียชีวิตด้วยนะคะ

เล่าเหตุการณ์ให้ฟังยืนยันเลยบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนะ
ทั้งนายสถาพันธ์ที่ตอนนี้บาดเจ็บสาหัสนะ
แล้วก็นายคันชิตผู้เป็นพ่อที่เสียชีวิต
รวมถึงนายนรงฤทธิ์ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย
เรื่องราวของที่เขาเล่าเป็นแบบนี้ค่ะ
นายสถาพันธ์เนี่ยเป็นญาติของผู้จัดงานก็คือญาติของบ่าวสาว
เห็นว่านายอรุณกับนางสาวดาราวัลทะเลาะกันอย่างรุนแรง
เห็นว่านายอรุณเนี่ยลากนางสาวดาราวัลออกไปนอกงาน
นายสถาพันธ์เห็นท่าไม่ดีก็เลยจะเข้าไปห้าม

แต่นายอรุณเนี่ยชักปืนมายิงใส่จนล้มลงไปเลย
ซึ่งพอเสียงปืนดังขึ้นนายคันชิตผู้เป็นพ่อหันมา
เห็นลูกชายถูกยิงล้มลงก็วิ่งเข้าไปช่วย
จังหวะนั้นนายคันชิตก็ถูกนายอรุณยิงเข้าไทยทอยสองนัดจนเสียชีวิต
พอนายนรงฤทธิ์เห็นเหตุการณ์ก็พยายามจะเข้าไปช่วยอีกคนนึง
ยังไม่ทันจะเข้าไปถึงก็ถูกยิงเสียชีวิตเป็นศพที่สามค่ะ
ซึ่งทั้งสามคนนี้ทางฝั่งญาตินายนรงฤทธิ์และนายคันชิตบอกเลยว่า

ไม่รู้แหละว่าฝ่ายไหนเป็นคนยิงนายอรุณจนเสียชีวิตรัวสิบเอ็ดนัดขนาดนั้น
คงจะต้องมีอริอีกกลุ่มที่ก่อเหตุและหลบหนีไปแน่
พี่ชายเข้าไปห้าม แล้วก็เดินเข้าไปก็ล้มฟุบลงแล้วลูกวิ่งเข้าไปดู ว่าเออพ่อถูกยิง
เรียกบอกว่าพ่อถูกยิงแล้วข้างหลังก็ ปืนก็มายิงลูกอีกมาทางด้านหลังลูก
ลูกก็บอก ญาติบอกว่าผมโดนถูกยิงอีกคนก็วิ่งเข้าไปก็ โดนยิงอีกตัดขั้วหัวใจ

ครับเข้าไประงับเหตุการณ์ว่าอย่าทะเลาะอะไรกันอย่างนี้

ทางญาติของนายคันชิตเขาก็เลยขอชี้แจงหน่อยนะฮะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีคนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าเห็นว่านายคันชิตเนี่ยวิ่งตามนายสถาพันธ์ลูกชายไป

แต่ทางญาติเขายืนยันว่าไม่มีนะครับ

ถ้าเกิดว่าให้การได้เนี่ยก็อาจจะทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้น

โดนยิงไปด้วย นะฮะตำรวจต้องไปไล่ต่อนะครับ อืม

นี่ที่คุณนฤทธิ์ลงพื้นที่ไปเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ
พื้นที่เกิดเหตุนะฮะงานแต่งงานเมื่อคืนนี้นะครับ

ใครจะยิงใครอะไรยังไงกันแน่
ถามไปยังตำรวจนะครับพันตำรวจเอกกิตติชัยไกรนาราผู้
กับการสพ ถ้ำพนรานะครับท่านบอกว่าตอนนี้ ชุดสืบสวนกำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่นะครับเดี๋ยวต้องเรียกพยานมาสอบปากคำนะฮะพยานก็คือคนที่อยู่ในงานนั่นแหละนะครับ
แล้วก็รอผลการผ่าชนะสูตรศพแต่ละศพด้วย ร่องรอยกระสุนต่างที่ถูกยิงเข้าไปนะครับ
เพื่อเชื่อมโยงว่าอาวุธปืนที่คนร้ายใช้หรือว่าจะยิงกันเองเนี่ย
มันจะมีอาวุธแบบไหนอะไรยังไง แต่ปืนมันไม่เจอไงในที่เกิดเหตุนะฮะ
เหตุการณ์ทั้งหมดเป็นลักษณะการดวนปืนกันระหว่างสองฝ่ายนะครับ
เนื่องจากฝั่งนายอรุณคิดว่าอีกฝั่งก็คือนายคันชิตนายสถาพันธ์และนายนรงฤทธิ์จะเข้ามาทำร้าย อืม
ก็เลยยิงใส่จึงมีการยิงตอบโต้กัน เจ้าหน้าที่มั่นใจว่าไม่น่าจะมีอริกลุ่มไหนเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะ
เนื่องจากพบกระสุนขนาดจุดสามแปดอยู่ในกระเป๋ากางเกงด้านหลังของนายคันชิตด้วย
ซึ่งเป็นกระสุนที่ยังไม่ได้ใช้งานนะฮะ มันก็จะ ต่างไปจากข้อมูลที่ทางญาติให้บอกว่านายคันชิตไม่มีปืน
แค่จะเข้าไปห้าม แต่ก็มีกระสุนปืนอยู่ก็เลยไม่รู้ว่ายังไงนะฮะ
ค่ะเพราะปืนเนี่ยเหมือนกับมีคนเก็บไปหรือมันหายไปไหนก็ไม่
เพราะมันเหลือแต่ซองปืนแต่เอาจริงถ้าศพถูกนำไปชนะสูตรอะไรเรียบร้อยเนี่ยเขาต้องตรวจสอบอยู่แล้วว่ามีคราบเขม่าวดินปืนที่มือหรือเปล่า
ถ้ามีก็จะรู้นะคะว่าวันนั้นเนี่ยใครบ้างที่ถือปืนแล้วยิง ครับ